วันนี้มีเรื่องของน้ำมันใครใช้น้ำมันดีเซล
แล้วสงสัยกันอยู่ว่าหลังจากวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้
จะยังได้ใช้ราคาเดิม สามสิบสอง บาทต่อลิตรหรือเปล่า
มีคำตอบมาให้ในเช้านี้ต้องรู้
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
หรือกบนเขาเห็นชอบใช้เงินกองทุนน้ำมัน
รักษาเสถียรภาพราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล
ให้อยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อลิตรต่อไปครับคุณผู้ชม
หลังจากที่มาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมัน
ดีเซล ห้า บาทต่อลิตรเนี่ยมันจะสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้
โดยกองทุนน้ำมันจะเข้ามารับช่วงแทน
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมต่อเนื่องไปอีก
เป็นระยะเวลาหนึ่งตามสภาพคล่องของกองทุนน้ำมัน
ที่จะดำเนินการได้เป็นการช่วยเหลือประชาชน
ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายในช่วงเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวครับ
ซึ่งหากมีรัฐบาลใหม่เมื่อไหร่กบนก็จะเสนอมาตรการ
ลดภาษีสรรพสามิตต่อไปนะครับ

ที่ประชุมคอรมอเมื่อวานเห็นชอบตามร่างกฎกพ.
ว่าด้วยโรคที่กำหนดโรคอันเป็นลักษณะต้องห้ามในการเข้ารับราชการ
ที่ปรากฏอาการเด่นชัดรุนแรงหรือเรื้อรัง
และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ไว้เป็นการเฉพาะ
เรื่องนี้อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่า
บุคคลที่ป่วยโรคดังกล่าวไม่มีความสามารถในการทำงานใด
และอาจเสี่ยงต่อการเลือกปฏิบัติในการจ้างงาน
เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนและหลักการ
ไม่เลือกปฏิบัติตามรัฐธรรมนูล
จึงให้ยกเลิกทั้งสองโรคและสามารถเข้ารับราชการได้

เท้าช้างโรคติดยาเสพติดโรคพิษสุราเรื้อรัง
และโรคติดต่อร้ายแรงไว้เหมือนเดิมครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นข่าวดีของคนที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคครับ
คอรมอเห็นชอบให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ออกผลิตภัณฑ์สลากกินแบ่งสลากกินแบ่งใหม่สองรูปแบบก็คือ
ซึ่งก็เป็นสลากแบบใบที่ขายทั่วไป
และสลากดิจิทัลที่ขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง

ผู้ซื้อสามารถเลือกเลขเองได้
โดยจะถูกรางวัลสามตัวตรงสามตัวสลับหรือที่เราคุ้นเคยกันว่าโต๊ดนะ
แล้วก็สองตัวตรงรวมไปถึงรางวัลพิเศษ
ตรงกับผลการออกรางวัลพิเศษ
ก็เหมือนเลขโต๊ดเลขเต็งนั่นเองคุณผู้ชมฮะ
โดยจะออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือนเหมือนเดิมครับ